พอพ่อแม่เป็นดาราลูกก็ต้องทำงานในวงการสิ
หลายคนทำงานแทนพ่อแม่ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดู
ตาตัวจิ๋วที่ทำงานเก่งจริงเลยค่ะ
เริ่มกันที่บ้านแรกนะคะนี่เลยนะคะ

บอกเลยนะคะลูกชายลูกสาวบ้านนี้ฉายแววเข้าวงการมากค่ะ

น้องดีแลนด์แล้วก็น้องเดมี่เนี่ยมีรายการทางยูทูปค่ะ
ทำอาหารขนมโอ้โหต่างมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ
รวมไปถึงการพูดจาจ้าจ๋าน่ารักมากค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะตอนนี้ค่ะ
เริ่มมีงานถ่ายแบบโฆษณาแล้วนะจ๊ะนี่ที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องหน้าหลายคนคงจะได้เห็นบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าเบื้องหลังโอ้โหน่ารักกุ๊กกิ๊กมากนะคะ
ท่าทางแอคตรง acting action ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่

คุณแม่นักแสดงนางร้ายหน้าสวยแม่เนยนี่
แน่นอนนะคะลูกสาวคนสวยก็ได้รับการถ่ายทอดวิชา

คุณผู้ชมดูตามภาพยิ้มเอ่ยแววตาเอ่ยเอิ๊กอาร์กมาเลยนะคะ
เห็นกันชัดกับคลิปนี้นะคะที่แม่เนยเนี่ยเขาจูงน้องลาลินเข้าฉากถ่ายแบบโฆษณาเนี่ย

และฝูงจุกด้วยนะคะบอกเลยน้องลาลินน่ารักสดใสนะคะ
เรื่องการโพสต์ท่าเนี่ยไม่ต้องบอกนะคะโอ้โหเหมือนรู้มุมมากค่ะ
ส่งยิ้มหวานตายีให้กล้องรัวไปเลยล่ะค่ะ
เห็นแบบนี้นะคะเตรียมเป็นเจ๊ดันได้เลยล่ะจ้า
ปิดท้ายกันเลยค่ะกับน้องดินค่ะ
ลูกสาวของคุณพ่อกัปตันภูทะเนศกับคุณแม่เอกนั่นเองค่ะ
ด้วยความที่คุณพ่อก็เป็นพระเอกอะเนาะนะคะ
ลูกชายสุดหล่อคนนี้ก็รับวิชาการแสดงมาเต็มนะคะ
ซึ่งคุณแม่เอกนะคะก็จะคอยลงรูปความน่ารักน่าชัง
ระหว่างที่ลูกชายกำลังถ่ายโฆษณาค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะพร้อมเขียนคำบรรยายว่า
ลุ้นไปกับลูกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพุงโผล่นะคะ
กลัวตาเหลระทึกทุกเทคค่ะ
แต่ยังไงป้าป่ามาม่าก็เห็นถึงความอดทนและความเทลนด์มากของพี่ดิน
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเบื้องหลังการถ่ายโฆษณากันหน่อยค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยลูก
นี่สามขวบคือแบบทำงานได้แล้วอะ

ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนด้วยแล้วกันนะคะ